ใช่ค่ะช่วงนี้คนติดเยอะขึ้นมากจริง

แต่ว่าการกลับมาติดในช่วงนี้จะสังเกตเห็นว่า

คนไม่เคยติดอะติดกันเต็มเลยนะคะตอนนี้
บางคนติดครั้งที่สามแล้วก็มีใช่ไหมฮะ
หรือคนที่ยังไม่เคยติดเลยแล้วตอนนี้เพิ่งมาติดก็มีนะครับ
เอาเป็นว่ายังต้องระวังกันต่อไป
ขณะเดียวกันเมื่อติดแล้วรักษาหายแล้ว
บางทีการดูแลตัวเองหลังจากติดโควิด
มันก็มีเรื่องที่จะต้องดูแลตัวเองเป็นพิเศษอยู่เหมือนกัน
ผู้ชายคนหนึ่งอยู่ที่บ้านเพิ่งหายจากโควิด
เขาก็เลยอยากออกกำลังกาย คงไม่ได้ออกมานานไง

คือคลิปนี้เนี่ย เลยอะ

คือผู้ชายคนนี้ต้องบอกข้อมูลก่อนว่า ค่ะ
เพื่อจะเตือนกันนะครับ

แล้วก็มีอาการโรคประจำตัวคือโรคหัวใจ

ล้มหงายตึงไปเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับโรคหัวใจ

ผู้หญิงคนนี้ที่เดินมาอยู่ใกล้
หลายคนเห็นคลิปแล้วก็ไปคอมเมนต์ใต้
ที่ภรรยาของคนป่วยเนี่ย

ทำไมไม่ไม่ลงไปช่วยไม่

ชี้แจงทางใต้คอมเมนต์

คุณแม่ขากับเข่าไม่ดีนั่งไม่ได้

ซึ่งถ้าเกิดในคลิปจริงเนี่ย

คือดังจนลูกชายที่แน่นิ่งไปอะ

ซึ่งผู้ชายคนนี้ตอนนี้อาการปลอดภัยแล้วนะครับ

ภรรยาเนี่ยชื่อคุณอ้อนะครับ

แล้วก็ขยับตัวได้อีกครั้งหนึ่งนะฮะ

ที่เข้ามาดูเนี่ยไม่ช่วยเลยเหมือนแบบ
ดูยืนเก้กังอยู่

ขาไม่ดีนั่งไม่ได้

แล้วก็ลุกขึ้นมาจากนั้น
ที่บ้านก็ช่วยกันพาตัวคุณเอ็กซ์

ก็คือเรื่องของศีรษะแตกด้วย

นี่คุณเอ็กซ์นะฮะที่โรงพยาบาล
เพราะว่าทางแฟนก็ลงคลิปเพิ่มนะครับ

ปกติมีโรคหัวใจอยู่แล้วนะครับ

แต่อาการวูบเนี่ยคุณหมอบอกว่า

แต่เนื่องจากขาดน้ำ

คุณเอ็กซ์ออกกำลังกาย

ออกกำลังกายหนักมากเสียเหงื่อมาก

หงายหลังล้มไปเลย
คุณอ้อก็ฝากขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งเข้ามาในทุกช่องทาง

คุณแม่มีปัญหาเรื่องเข่าเรื่องขาก้มลงไปไม่ได้จริงๆแล้ววันนี้คุณเอ็กซ์ก็ออกจากโรงพยาบาลกลับบ้านได้แล้วแต่ว่าเขาอยากเตือนไปอุทาหรณ์กันว่ายังไงก็ให้ระมัดระวังกันด้วย